ที่นี่เขาก็มีไอเดียในการทำกระทงเหมือนกัน

ใช่แซวเล่นจริงการทำกระทงนี้มันต้องใช้คนที่มีฝีมือมากนะ
ถึงจะประดิษฐ์กระทงออกมาได้สวยงาม
เป็นกระทงที่มีมูลค่ามากจริงนะคะ
เป็นการรวมตัวกันของผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
มาที่วัดชีปะขาวหายนะคะ
ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เขาก็จะมาช่วยกันประดิษฐ์กระทงจากธรรมชาติ
จำหน่ายในเทศกาลวันลอยกระทงที่จะถึงนี่แหละ

โดยกระทงส่วนใหญ่จะทำมาจากกะลามะพร้าวแล้วก็ใบลาน

ใบลานได้รับความนิยมมากในปีนี้นะคะ
มันเป็นกระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ
แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
แต่ก็ยังไม่ทิ้งลวดลายความสวยงาม
ที่แต่ละคนตั้งใจทำออกมาอย่างเต็มที่เลย
แล้วก็การกระทำในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็มีไอเดียคุณดูนะ

จะมีใบลานจำนวนมากเลย
แต่ละที่เขาก็จะนำใบลานที่ชุมชนมีเนี่ย
มารวมกันเพื่อที่จะมาทำกระทง

เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีมาก
ปีหนึ่งก็จะมารวมตัวกันทำกระทงประมาณสองร้อยใบ

ใบละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

ถวายให้กับวัดตาประขาวหาย
เพื่อธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป

คือผู้สูงอายุในชุมชน

แล้วก็เป็นการรวมตัวกันที่
ทำให้สร้างมูลค่าสร้างรายได้

มีกิจกรรมในการอยู่ร่วมกัน

ได้มาประดิษฐ์พับกระทง
ที่มันต้องมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็เขาเรียกว่าประสบการณ์

ผู้สูงอายุที่นั่นที่วัดตาประขาวหาย

เหมือนคล้ายกับว่าเป็นชุมชนที่
คอยจะหากิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ

สูงอายุก็ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองด้วยแต่ว่า